ตกลงซื้อไปแล้วถูกไหมคะ
ในส่วนของสามลำมูลค่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาท
แต่ว่าในเรื่องของการที่จะมีการชำระเงินในงวดต่าง
นะครับการส่งมอบเนี่ยอาจจะไม่พร้อมกัน อ่า นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของลำแรกเนี่ยมีการชำระไปแล้วบางส่วนนะครับ
แล้วก็ในส่วนของลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยก็คือจะมีการจัดซื้อต่อเนื่องกัน
เพราะว่าถามว่าทำไมต้องใช้ถึงสามลำ
ขออนุญาตชี้แจงนิดเดียวนะครับว่าเชิญค่ะ
ในส่วนของลำที่หนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะใช้ในส่วนของอ่าวไทย
ในส่วนของลำที่สองก็จะใช้ในส่วนของฝั่งอันดามัน
เพราะว่าแทนที่ว่า ทางทหารเรือจะไปใช้ประจำการโดยทันทีเนี่ย

ก็เลยต้องเป็นที่มาที่ไปว่าจะต้องมีทั้งหมดสามลำอะครับ
ค่ะทีนี้คือถ้าให้ความเข้าใจตรงกันนะคะคือสามลำนี้เนี่ย
เซ็นซื้อกันแล้วถูกไหมคะ
ว่าจะมีการดำเนินการในส่วนของลำที่หนึ่งลำที่สองลำที่สาม
เพราะฉะนั้นเรือดำน้ำใช้เวลาในการที่จะต้องต่อเรือ
เหมือนกับคล้ายเครื่องบินนะฮะ
เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของแพลนในการที่จะจัดซื้อเนี่ย
ก็พูดถึงสามลำนะครับแล้วก็จะส่งมอบเมื่อไหร่อย่างไร
คราวนี้ลำแรกเนี่ยเดินหน้าไปแล้วแหละ
คราวนี้ก็เหลือแค่ลำที่สองกับสามเท่านั้นเองที่ว่า จะขอเลื่อนไป

ตอนที่มีการประชุมกรรมธิการงบปีหกสี่เนี่ยนะคะ
ทางคุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็เป็นประธานงบเนี่ย
คือท่านใช้คือท่านพยายามจะอธิบายเอกสารของทรที่ส่งกรรมธิการ
ก็บอกว่าก็คือเลื่อนการจ่ายตังค์
เรียนใช้คำพูดตามคุณสันติถูกแล้วใช่ไหมคะ
คือแค่เลื่อนการจ่ายตังค์แต่ที่ซื้อเขาซื้อแน่
เลื่อนจ่ายตามงวดแรกของสองลำถูกไหมคะ
ณตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทำสัญญาไปในส่วนนี้นะครับ
แต่ว่าในส่วนของลำที่สองกับลำที่สามเนี่ย

ก็ต้องเจรจากันเพิ่มเติมว่าแล้วจะส่งมอบกันอย่างไร
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะแบ่งเป็นงวดเนี่ย
จะแบ่งกันอย่างไรอะไรตรงนี้ก็ต้องไปคุยกันอีกรอบหนึ่งอะครับ
ซึ่งหมายความว่านะคะหมายความว่าถ้าเลื่อนออกไป
คือหกสามเลื่อนแล้วหกสี่เลื่อนอีกเนี่ยนะคะ
แปลว่าในช่วงระยะหนึ่งปี
ตอนจะคุยงบหกห้าเนี่ย
คือถ้าเกิดมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาของประเทศอื่น
ราคาถูกกว่าแต่ดูรุ่นดีกว่าออกแบบดีกว่าเงื่อนไขดีกว่า
คือไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วยังไงก็ต้องซื้อของจีนถูกไหมคะ
คือณตอนนี้ผมคิดว่าทางทหารเรือเนี่ย
พยายามหาทางออกให้ดีที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอาจจะไม่ต้องจำกัดว่า
เราจะต้องเดินตามประเด็นที่คุณจอมขวัญพูดอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผูกมัดไป
เพราะณวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีเหมือนกับว่าให้ไปเจรจาเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นคำว่าเจรจาเนี่ยก็สามารถที่คงจะไปพูดคุยกันนะครับ
เรื่องของหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าอย่างเช่นสมมุติยกตัวอย่างนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราเตรียมงบประมาณไว้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
ซึ่งก็ได้มีการเลื่อนไป พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
ก็จำนวนเงินก็ไม่ใช่ว่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหมือนเดิม
ก็เพิ่มขึ้นไปเป็น สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เหมือนเป็นงวดที่สอง
เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ว่าถ้าเราเลื่อนไปปีหน้าจะเป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวคงต้องให้ทางด้าน กองทัพเรือนะครับทหารเรือเนี่ยไปพูดคุย นะครับ
นะคะเรียนเข้าใจจากตัวเอกสารเอกสารของทหารเรือที่ส่งให้กับกรรมธิการเนี่ยบอกในเรื่องงบประมาณ
เขาเรียกว่าคือการขอปรับลดงบประมาณนะคะให้เหลือศูนย์นะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของย่อหน้าที่สองมันมีการพูดถึงว่าเลื่อนการจัดหาเรือดำน้ำ
เรียนก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงที่เราเลื่อนเนี่ยเราแค่เลื่อน
คือเหมือนกับว่ารัฐบาลเนี่ยแค่เลื่อนการจ่ายเงินให้กับผู้ขาย
เพราะว่าทางนิติบัญญัติไม่ให้งบไม่ให้งบก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายเขา
ก็เลยแค่เลื่อนจ่ายตังค์เขาแต่ไม่ได้มีผลต่อการที่จะ
ระยะปีนึงนะคะไม่มีผลต่อการที่จะเลือกประเทศอื่น
เรือรุ่นอื่นของประเทศอื่นที่ออกมาคือไม่ไม่มีผลเหล่านั้นแล้วถูกไหมคะ
คืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญผมคิดว่าทางทหารเรือเนี่ยคงจะพยายามหาทางออกที่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราควรที่จะให้เวลาทางทหารเรือนไปเจรจา
ในเบื้องต้นก่อนดีกว่านะครับแล้วข้อสรุปออกมายังไงเนี่ย
ผมคิดว่าเดี๋ยวทางทหารเรือคงจะมาชี้แจงได้ดีกว่า
ไปเจรจามาแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไรเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดผูกมัดตัวเองไปอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ต้องเจรจาอะไรแล้วเราก็ดำเนินการอะไรต่าง
ซึ่งผมคิดว่าไม่เป็นประโยชน์นะครับ ค่ะโฆษกคะแล้วอย่างนี้เนี่ย
คือเรียนถามท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคือยังไงเราไม่โดนปรับถูกไหมคะ
คือไม่มีผลเสียหายใดต่องบประมาณภาษีประชาชนถูกไหมคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้คงต้องมีมีการเจรจาอย่างที่ว่านะครับ
ค่ะแล้วแล้วการเจรจาเนี่ยคือไม่ได้มีแบบสุดทางขนาดที่ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่ซื้อเรือดำน้ำเข้ามาในประเทศไทย
จะมีแค่ลำเดียวที่จะตกลงซื้อกับเขาไปแล้วคือไม่มีทางเกิดแบบนั้นใช่ไหมคะ

อย่างที่เรียนนะครับในเรื่องของการประจำการที่ผมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกล่าวมาว่า
จริงแล้วในเรื่องของการดำเนินการให้ครบ เพื่อที่จะให้เป็นภารกิจที่ครบถ้วนนะครับ
มันควรจะมีลำหนึ่งอยู่ที่ฝั่งอันดามันลำหนึ่งอยู่ฝั่งอ่าวไทย แล้วก็ลำหนึ่งสำหรับฝึกซ้อม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีมาลำเดียวอาจจะเป็นไปได้ว่าได้แค่ฝึกซ้อมแต่ไม่ได้ปฏิบัติการ
ซึ่งผมคิดว่าไม่เป็นประโยชน์สูงสุดแน่นอนกับกองทัพเรือกับประเทศไทย
อันนี้ก็คงต้องดูอย่างเช่นของที่เมียนมาเนี่ย เขามีเรือดำน้ำอยู่ลำหนึ่ง ค่ะ
สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรแค่เป็นฝึกอย่างเดียวเท่านั้นเอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางทหารเรือเองเขาก็จะดูความเหมาะสม
แล้วก็จะดูในเรื่องของความจำเป็นทั้งหมดแล้วเดี๋ยวคงจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ